หลังจากการประกาศกับประเทศไทยของนายทักษิณกันก่อน
ประกาศไว้สิบสิงหาคม
คนที่ดูแลบ้านดูแลเมืองอยู่ตอนนี้
พลเอกประยุทธ์คิดยังไงรู้สึกยังไง
นักข่าวถามเลยวันนี้เนี่ยเตรียมมาตรการอะไรรองรับด้วยไหม
ท่านบอกไม่มีอะไรพิเศษ มันมีกระบวนการกันอยู่แล้ว
แต่ท่านถามนิดนึงถามลอย
จะรอดูว่าจะกลับจริงหรือเปล่า

วันนี้ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ท่านไปประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือว่ากตร.
นายกรัฐมนตรีตอบคำถามกรณีที่
คุณอุ้งอิ๊งแคนดิเดตนายกเพื่อไทยโพสต์ข้อความบอกว่า
นายทักษิณจะกลับไทยนะครับสิบสิงหาคม
มาลงที่ท่ากาศยานานาชาติดอนเมือง
พลเอกประยุทธ์ระบุว่าถ้าจะมาก็มาตามกระบวนการอยู่แล้ว
มีคนไปรับแล้วก็เป็นไปตามกระบวนการขั้นตอนของกฎหมายไม่ได้เป็นปัญหาอะไรมาเมื่อไหร่ก็ใช้กระบวนการตามนั้นแล้วก็ไม่จำเป็นต้องสั่งการอะไรเป็นพิเศษตำรวจเขานะครับรู้ว่าจะต้องทำงานอย่างไรอยู่แล้ว
ไม่ว่าใครจะไปใครจะมาตำรวจเขามีวิธีปฏิบัติเหมือนกัน
ส่วนที่นายทักษิณนะครับวิดีโอคอลคุยกับกลุ่มคนอุบล
บอกจะกลับมาแน่นอนท่าทีของพลเอกประยุทธ์
ผมว่าหลายคนอยากจะรู้ว่าท่านมีท่าทีเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไง

จริงยังไม่ปรากฏ ไม่ต้องสั่งไอ้คุณทำไมผมต้องให้ผมไปสั่งทุกเรื่องให้
ตำรวจเขาทำหน้าที่เขาอยู่แล้ว ใครจะไป
ใครจะมาไม่ใช่เฉพาะรายหนึ่งรายใดก็ปฏิบัติหน้าที่ด้วยวิธีการ
เดียวกันนี่แหละใช่ไหมล่ะ ท่านนายกคะคุณทักษิณได้ไลฟ์ออกมาที่อุบลบอกว่าจะกลับวันที่สิบนี้อย่างแน่นอนนะคะ
รอดูดิกลับหรือเปล่า ก็ออกมาหลายครั้งแล้วล่ะ
ขณะที่นายอายุสินทบพันธ์อธิบดีกรมราชธรรมนะครับ
ก็ระบุว่านายทักษิณต้องผ่านกระบวนการตรวจคนเข้าเมือง
ที่ท่ากาศยานานาชาติดอนเมืองแล้วก็ทำบันทึกการจับกลุ่ม
ตามขั้นตอนในส่วนของกรมราชธรรมนะครับ
จะต้องดูว่านะครับทำอย่างไรให้เป็นไปตามหมายสารนะครับ
จะมีคำสั่งหรือว่าหมายสารคดีใดบ้างแจ้งมายังกรมราชธรรม
เพื่อให้เจ้าหน้าที่ราชธรรมได้ไปนะครับยังเขตพื้นที่ของศาลนั้น
จากนั้นเมื่อนายทักษิณเข้าสู่ขั้นตอนของศาลเสร็จสิ้น
หากเป็นคดีที่เกิดขึ้นในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
เจ้าหน้าที่ราชธรรมจะควบคุมตัวไปยังเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
แต่ขณะนี้กรมรัชธรรมยังไม่ได้รับหมายสารใด
ใด และท่านยังยืนยันด้วยนะครับว่าการควบคุมตัวก็เป็นไปตามระเบียบ
ของราชธรรมโดยต้องคัดแยกนะครับ
ไปที่ห้องกักโรคโรงพยาบาลราชธรรมหาเชื้อโควิดประมาณสิบวัน
ส่วนนายทักษิณก็ถือเป็น ผู้ต้องขังสูงอายุถ้ามาถึงแล้ว
หากมีโรคประจำตัวที่ต้องเข้ารับการรักษาอย่างต่อเนื่อง
กรมราชธรรมก็มีแพทย์ประจำเรือนจำอยู่
ที่จะเป็นผู้ใช้ดุลยพินิษฐ์ในการจำแนกผู้ต้องขัง
ส่งโรงพยาบาลราชธรรมครับส่วนเส้นทางแล้วก็มาตรการ
การรักษาความปลอดภัยตำรวจมีแผนรองรับนะครับโดยเส้นทางที่หนึ่ง
เป็นเส้นทางจากท่ากาศยานนานาชาติดอนเมือง
ไปยังศาลดีกาสนามหลวงแล้วก็ไปยังเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
ส่วนแผนสองหรือเส้นทางที่สองนะครับเนี่ยครับคุณผู้ชมดูดูกราฟิกตามไปก็ได้

ก็ถ้าสมมุติว่าลงเครื่องที่ท่ากาศยานานาชาติดอนเมือง
ก็ไปยังกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดถนนวิภาวดีรังสิตเนี่ย
ซึ่งเป็นสถานที่ควบคุมพิเศษ
แล้วก็มีอีกเส้นทางหนึ่งคือไปยังศาลดีกาสนามหลวงคุณผู้ชมนะครับ
แล้วก็ไปยังเรือนจำพิเศษกรุงเทพครับ
นี่คือนะครับการวางมาตรการ
ซึ่งจริงคุณผู้ชมได้เห็นแผนนี้ไปแล้ว
เมื่อสักสองสามสัปดาห์ก่อนมั้ง
นะครับนี่แหละครับที่ออกมาที่ตำรวจเขามีการประชุมแล้วก็เตรียมความพร้อมกัน
ก็เป็นข้อมูลหลุดออกมาแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ยอมรับว่า
ก็เป็นการเตรียมสำหรับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นนี่แหละค่ะ